มีอีกหลายเรื่องนะคะเพราะว่ามีประเด็นดราม่าเกิดขึ้นในวงการบันเทิงเยอะแยะมากมาย
หวานกันอยู่ดีล้านลากันอยู่ดีเผอิญเผอิญไปเจอกับเรื่องราวดราม่าขึ้นนะคะ
หลังจากที่ทั้งคู่เนี่ยมีการโพสต์รูปภาพลงในอินสตาแกรมเนี่ย
ภาพนี้เลยเป็นภาพเจ้าปัญหาก็คือนั่งสบตากันบนหลังคารถนะคะ
แล้วพอดีว่ามีคอมเมนต์คอมเมนต์หนึ่งค่ะ
คือถ้าอยู่เราดูอย่างนี้เราก็ไม่คิดอะไร
แต่บางคนเขาก็คิดใช่พอคนที่คิดเนี่ยเขาก็เข้ามาคอมเมนต์
เขาบอกว่าขออนุญาตถามนะครับผู้หญิงนั่งบนหัวรถไม่ถือใช่ไหมครับ
งานนี้หนุ่มหมากก็เข้ามาชี้แจงด้วยตัวเองในคอมเมนต์เลยนะคะว่า
เนื้อสิ่งอื่นใดคือคนที่เรารักและเคารพครับน้อง
คนที่ฟินอยู่แล้วก็ฟินกันเข้าไปอีก
โดยเจ้าตัวได้เผยว่าที่คอมเมนต์ไปแบบนั้นเนี่ยเพราะทำตามความรู้สึก
แต่ที่ลบภาพไปเพราะไม่อยากให้นำเรื่องความเชื่อมาต่อความยาวสาวความยืดนั่นเองจ้ะ
จริงไม่มีอะไรเลยครับจริงผมชอบชอบถ่ายรูป
แล้วมันก็สวยมากด้วยเออเท่านั้นเองก็ก็สวยดีผมก็เลยลง
ไม่มีอะไร ก็ชมว่าเราไปตอบก็ดี ตามนั้นครับ ก็ก็หมายความตามนั้นทุกอย่าง
เราก็ไม่อยากจะให้มันเป็นเขาเรียกว่าอะไร การเล่นกับความเชื่อมันมันมัน

ค่อยดีอะเนาะเราก็เราก็ ก็ทำอย่างนั้นไป คำตอบของเราแบบเคารพอะไรอย่างเงี้ยดูเคารพน้องเขาหรือยังไง โอ้
ก็มันก็ตามนั้นเป็นไปตามนั้นตามความรู้สึก
จ้าทำไปตามความรู้สึกนะคะ
ฝากหวานใจสาวคิมเบอร์รี่ก็เคลียร์ดราม่านี้เช่นกัน
โดยย้ำชัดนะคะว่าเจ้าตัวและหวานใจเนี่ยไม่ได้ลบหลู่ความเชื่อเรื่องแม่ย่านางรถ
ซึ่งก่อนจะถ่ายภาพดังกล่าวก็ได้ไหว้ขออนุญาตแล้วนะคะ
ก็เชื่อนะแต่ว่าเราก็ไหว้แล้ว
ใช่ซึ่งก็แล้วแต่ความคิดของคนแล้วแต่ความเชื่อค่ะ

เราก็เรียนแบบเมืองนอกเขาอะไรอย่างนี้ค่ะ
อย่างที่พี่หมากพูดแหละว่ามันก็แล้วแต่คนจะคิด ค่ะ

ก็อาจจะไม่ได้อยากให้มันปานปลายมากกว่านั้น
จริงแล้วอย่างที่คุณบอกเนาะว่าจริงก็มีภาพแบบนี้ให้เราได้เห็นกันเยอะแยะมากมายนะ

สารหัวนอกต่างของบ้านเราเองก็มีเยอะอยู่เหมือนกัน
ก็อย่างที่บอกไปแหละความเชื่อส่วนบุคคล
เพราะฉะนั้นสองคนนี้ก็ไม่อยากเอาเรื่องความเชื่อเนี่ยมาทำให้แบบ ใช่
ตอนนี้ใครเข้าไปดูในอินสตาแกรมไม่มีแล้วนะคะ
หาดูได้ที่บันเทิงไทยรัฐเท่านั้นเพราะว่าตอนนี้เนี่ยภาพดังกล่าวถูกลบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว